แต่คราวนี้น่าจะการมือลั่นเป็นเหตุค่ะ

แต่มันมีชาวเน็ตตาดีบอกว่าเอ๊ะทำไมอยู่อยู่
เปิดใช้มาตั้งแต่ตุลาคมปีหกหนึ่งก็คือปีที่แล้วนะคะ
ก็จะทำหน้าที่ลงรูปเผยแพร่ภารกิจต่าง
ในหน้าที่หัวหน้าคอสชหน้าที่นายกรัฐมนตรี

อ้าวสาวเจ้าคนนี้ผู้ใดกัน
ขออนุญาตเบลอหน้าจาง
เดี๋ยวงานจะเข้าน้องเดี๋ยวงานจะเข้าน้องเขา
แต่ว่ารูปในเน็ตก็ลงชัดเจนไปแล้ว

คนเข้าไปส่องกันเยอะมากว่าเฮ้ยคุณเป็นใครอะ

แล้วก็เนี่ยฝากความคิดถึงของลุงด้วย
คุณสวยมากจนลุงแถวบ้านมากดติดตามคุณ

ก็ใจเย็นคนเรามันลั่นกันได้
ตอนนี้คนตามวาร์ปไปหาน้องคนนี้ ทีมงานอะ
สุดท้ายเนี่ยก็เป็นเรื่องของมือพี่ลั่นไปเองใช่ไหม